ไปที่บุรีรำคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งระแวงเพื่อนบ้าน

เฮ้ย เอาเมียกูไปซ่อนไหมเนี่ย เอาเมียไปซ่อนไหมเฮ้ ย โอ้โ ฮ
ระแวงแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

นายธนากว้างสนิทกับนายทองดี
คนนี้เป็นชาวบ้านชลประทานครับอำเภอละหารทรายไปพบตำรวจสภละหารทรายเลยเพราะว่า โดนนายสมบู
เจ็ด ปีเอาอิโต้ฟันเข้าให้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
หกกรกฎาคม นายธนาผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังตอนนั้นผมมานั่ง
เล่นหมากรุกอยู่ที่บ้านของยายหวังยายหวังก็เป็นชาวบ้านอีก
คนในหมู่บ้าน นายสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุเดินถือเดินมาเลยถืออีโต้เข้ามาถามว่า ครับ
เมียเมียอยู่ไหนเนี่ยเมียกูอยู่ไหนเนี่ยเห็นเมียบ้างหรือเปล่า
เมียเขาหายออกจากบ้านไปเกือบเดือนแล้วครับธนาก็เลยบอกไปว่าไม่มีไม่เห็นมีใครเห็นเลย
แล้วก็หันไปเล่นหมากรุกต่อครับ ปรากฏว่าสมบูรณ์ เอาอีโต้ที่ถือมาด้วยฟันฉับเข้าที่คอไปจนถึงไหล่ของเขาอะเป็นแผลเวอะเลยนะคุณผู้ชม เขาอะเอายกมือป้องไว้มือก็เลยโดนฟันไปด้วย เย็บไปสี่สิบเข็ม แล้ว อื้อ ฮือ อื้อ ฮือ
พี่ชายฝาแฝดของเขามาเห็นก็เลยมาช่วยเหลือ
แล้วพานายธนาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนายสมบูรณ์ก็เลยวิ่งหนีไป
ไปเจอกับนายทองดีผู้บาดเจ็บอีกคนนึง

โอ้โหเลือดอาบเลยเย็บไปยี่สิบเข็ม

เหตุการณ์นี้ทำให้คนเจ็บกับชาวบ้านต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
ไม่รู้ว่าสมบูรณ์เนี่ยจะมาก่อเหตุอีกเมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้คือนายทองดีนะที่ตอนแรกจะไปดูวัวแล้วก็โดนฟันหัวเข้าไป
ตอนนี้ชาวบ้านก็ระแวงกันแล้วกลัวกลัวสมบูรณ์จะมาทำร้ายเข้าให้อีก
เพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าสมบูรณ์เคยทำร้ายชาวบ้านมาแล้วหลายครั้งครับ
หลังเกิดเหตุสมบูรณ์ก็ไปให้นายวุฒิ
ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยเอาอิโต้ไปซ่อนไว้ที่บ้านของนางสาวรัตนา
มีวงจรปิดให้ดูด้วยคุณผู้ชมฮะวงจรปิดนี่จับภาพไว้ได้ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
ของวันที่หกกรกฎาคมตอนที่ในวุฒิเพื่อนของนายสมบูรณ์เอาอีโต้มาซ่อนครับ
ซึ่งนางสาวรัตนามาเห็นเขาก่อนครับวุฒิก็เลยบอกไปว่าอ๋อ สมบูรณ์อะให้ผมเอามีดมาซ่อนให้ที่บ้านหลังนี้ เข้ามาในนี้เลยเหรอพี่ โอ้โห
ก็เลยสงสัยกันว่าสมบูรณ์ต้องการจะใส่ร้ายใส่ร้ายคุณรัตนา และคิดว่ารัตนาเนี่ยรู้เรื่องที่เมียของสมบูรณ์หนีไป
ซึ่งความจริงแล้ว คนในหมู่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยแต่สมบูรณ์เนี่ยระแวงไปทั่วครับ
ตอนนี้ในการติดตามตัวนายสมบูรณ์
ในวันนี้เลยคุณผู้ชมสิบกรกฎาคม
เพื่อจะตามตัวนายสมบูรณ์มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ครับนายสมบูรณ์ชื่อเล่นก็คือมัวนะฮะในมัว